จำยายบุญได้ไหมเมื่อกี้เบิร์ตพูดไปนิดนึง ตอนตอนต้นรายการเออ
นึกนะยายบุญเดินเท้าเปล่าไปขอตังค์ชาวบ้าน
พอจะนึกออกยัง นะคุณผู้ชมนึกไม่ออกหรือนึกออกดูดูคลิปนี้ก่อน ใช่
ท้อถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบาก สิทุกข์สิยากกะสิบืนสิฝืนไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน
จำได้หรือยังครับคุณผู้ชมจำได้หรือยัง

ท่านเสียชีวิตแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่เป็นไวรัลนะครับมีคนดูเนี่ย
ถึงสองล้านวิวเมื่อกี้น้ำแข็งหันมาถาม

หลังจากช่างซ่อมแอร์เนี่ยไปเจอยายเดินอยู่ริมถนนใช่ไหม
ถามก็จึงรู้ว่ายายเนี่ยจะเดินเท้านะครับ
ไปหาเพื่อนต่างหมู่บ้านนะครับ
เพื่อยืมเงินมาซื้อข้าวกินในตอนนั้น
หลังจากคลิปนี้แชร์ออกไปโอ้โหคนมาช่วยเหลือยายเยอะแยะไปเลย
ส่วนคุณยายบุญนะครับก็เป็นชาวบ้านที่ตะบนนาขา
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นขวัญใจชาวโซเชียลมีเดียนะครับ

เอาล่ะมาถึงเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
มีชาวบ้านไปเจอศพท่านนอนเสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำ
ริมถนนบ้านงอยบ้านนาคำแก้วตะบนนาขาอำเภอเมืองอุดรธานี
คุณยายเนี่ยเสียชีวิตในสภาพเปลือยกายนะครับ
ใกล้ศพเนี่ยพบผ้าสิ้นเสื้อคอกระเช้าไม้เท้า
แล้วก็ถุงพลาสติกในถุงพลาสติกมีเสื้อผ้าท่านอีก สองสาม ชุด
จากการชันสูตรศพคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวันเนี่ย
คาดว่ายายบุญเนี่ยท่านน่าจะเป็นฮิสโตรกหรือเป็นลมแดดเสียชีวิต
เนื่องจากถ้านับย้อนไปเนี่ย คุณยายเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
วันที่จังหวัดอุดรธานีมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียสเลยครับ
นางออนอายุสี่สิบสี่ปีคนนี้ลูกสาวยายบุญนะเล่าบอกว่า
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยังร้องไห้นะครับ แล้วก็เล่าไปอืม
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแม่บอกบอกจะไปเยี่ยมเพื่อนชื่อยายผัน
ผันเพื่อนฉันน่ะนะอยู่หมู่บ้านใกล้กันนี่แหละ
เพราะว่ายายผันป่วยนะครับแม่บอกเดี๋ยวจะไปค้างบ้านยายผันสักวันสองวันนี้จะไปดูมันหน่อย
นะครับลูกก็เอาเสื้อผ้าใส่ถุงพลาสติกให้แม่นะครับไว้จะให้แม่เอาไปเปลี่ยน
ตอนแรกลูกก็ห้ามแม่อย่าไปเลยแม่ตาแม่ก็ฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นแล้ว
นะแล้วที่สำคัญแม่ไม่มีใครว่างไปส่งจริงนะแต่ยายบุญบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเดินไปเอง
นะ สองวันต่อมาคุณผู้ชม มีคนมาบอก มีคนมาบอกว่า
แม่เองตกร่องน้ำเสียชีวิตแล้วนะโอ้โหตกใจกันทั้งบ้านคุณผู้ชมครับ
แล้วอีกร้อยเมตรจากตรงนี้นะอีกร้อยเมตรนะจะถึงบ้านยายผันอยู่แล้ว
โอ้ยแกนึกแกนึกว่าไอ้ที่หายไปสองวันนึกว่าอยู่บ้านยายผันแล้วที่ไหนได้
แล้วก่อนหน้านั้นนะลูกสาวบอกยายบุญนะพูดเหมือนเป็นลางอะ
มีแต่บอกว่า เหมือนจะเป็นการสลาว่า ตังค่าขนมไม่ต้องไปขอกับแกแล้วนะ
บอกหลานสาวคนเล็ก ให้ไปขอกับพี่ชายพี่ชายทำงานอยู่ ให้ไปขอกับใคร
เหมือนคำพูดแก เหมือนจะเป็นการสั่งลานะจ๊ะ จ้ะ เหรอ
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นใครอีกเลย
ก็แกว่าไม่มีใครเห็นเลย
ส่วนนางสาวทองมีอินทองอายุห้าสิบสองปีคนนี้เป็นลูกสาวเย้ผัน
ยายผันคือคนที่ป่วยแล้วยายบุญเนี่ยจะมาหา

ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของยายบุญด้วย
แล้วแล้วบ้านที่มีผู้สูงอายุ

แม้ว่าผมบอกแล้วว่าจากนี้มันจะมีฝน
แต่ถ้าอากาศยังร้อนท่านดูแลใกล้ชิดหน่อย